คนร้ายคนนี้เนี่ยเข้าไปงัดสาราวัดขโมยเงินไป

งัดสาราวัดแล้วขโมยเงินไปได้ไปกว่าสามหมื่นบาท

สุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตค่ะ

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่เป็นหลักฐานเลยค่ะ
เป็นคนงานที่ทางวัดให้ทำงานอยู่
แต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยแอบย่องเข้ามาที่สารา
แล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นเลยรู้ด้วย
กล้องวงจรปิดอยู่ตรงนี้เอาผ้าปิดนะคะ
นี่คือภาพกล้องวงจรปิดที่วัดดงแถวแถวอุดมธานีนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเขาเรียกกันว่าลุงพฤษ
เพราะแกอายุห้าสิบปีเป็นชาวบ้านที่ทางวัดให้มาทำงานเล็กน้อยค่ะ

ทุ่มเนี่ยเข้าไปไปทำแบบนี้ค่ะแล้วก็งัดตู้บริจาคทุกตู้เลยค่ะ

ขโมยเงินค่าเช่าที่ดินที่วัดไปด้วย
สรุปแล้วเนี่ยกวาดเงินไปได้ประมาณสามหมื่นสองพัน บาทตู้อยู่ตรงไหนเหรอพี่
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
แล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะคือลุงลุงลุงพฤษเนี่ย
ตามข่าวเขาบอกว่าแกขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากวัดได้ไม่ถึงชั่วโมง
ขี่ไปเรื่อยจนถึงแยกทหารไทยห่างจากวัดแค่สี่กิโล
ปรากฏว่ารถเทรลเลอร์คันนี้ค่ะที่เราเห็นอยู่ทางขวามือเนี่ยนะคะ
เป็นรถเทลเลอร์คันใหญ่จอดอยู่เฉย

ลุงพฤษเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งอัดท้ายรถเทรลเลอร์
เสียชีวิตคาที่ค่ะ
โอ้โหไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
คุณกฤษณะซึ่งเป็นวัยยาวัชกรของวัดบอกว่าเมื่อวานประมาณตีสองเนี่ย
เขารู้ข่าวคือตอนแรกเนี่ยเขารู้ข่าวว่าลุงพฤษประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะเปิดสาราจะจัดเตรียมงานศพให้ลุงพจน์เนี่ย
เอ้าข้างหลังสาราตรงสำนักงานทำไมเหมือนโดนงัด
ไปตรวจสอบเอาเงินในตู้บริจาค
เงินค่าเช่าที่ดินวัดในกระเป๋าหายไปหมดเลย

โอ้โหคราวนี้งงเลยค่ะปรากฏว่า
ภาพในกล้องวงจรปิดคือภาพของลุงพฤษ
คนที่เสียชีวิตแล้วกำลังจะทำพิธีศพให้นี่แหละ
โอ้โห ฮะ เป็นคนมาขโมยเงิน เนี่ยคนร้ายก็คือลุงพจน์นี่เองนะคะ
ทางคุณกฤษณะซึ่งเป็นวัยยาวัชกร
บอกว่าลุงพฤษเพิ่งพ้นโทษมาได้สองปี
วัดก็ให้ทำงานเล็กน้อยให้ค่าจ้างวันละห้าสิบสองร้อยแล้ว
แต่ลักษณะงานก็ไม่อยากจะเชื่อ

แล้วก็สุดท้ายก็จบชีวิตแบบนี้ค่ะ
คือเขาออกจากคุกมาได้ประมาณสองปีกว่า

เขามาเขาก็เพราะว่าเขาก็กินอยู่แถวนี้แหละอยู่แล้วไง

แล้วเรามาทราบได้ไงพี่ว่าเขาเป็นคนที่เกิดเหตุ
รู้ก่อนแล้วกลางคืนรู้ก่อนว่าเขาประสบปฏิเหตุ
แต่เราไม่คิดว่าเขาอาจจะมารัก

เพราะว่าคือเขาก็คุกคีกับเราอยู่ตรงนี้แหละ
มาทำงานให้เขามาทำงานแล้วก็ให้เขาวันละห้าสิบร้อยหนึ่งสองร้อยอย่างเงี้ย

เราก็คิดไปอย่างนี้เพราะว่าเราไม่คิดว่าเขาจะมารักของเราไง อืมเนี่ยค่ะ